ไปดูเหตุกรหนกลางดึกที่ผ่านมากันหน่อย
เกิดขึ้นที่อ่างทองคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่ง
เมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาแล้วก็ตกงาน
ยังไม่พอทะเลาะกับเมียคุณผู้ชม
ก็เลยโมโหทุกอย่างมันลุมเล้า
จุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วก็เดินไปตะโกนว่า

ชาวบ้านก็นึกว่าเขาพูดเล่นแต่พอไปดูบ้านเนี่ยสภาพเนี่ย
จริงไม้อย่างนี้เลยครับนะฮะก็มีคนถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ได้

ก็ระดมกำลังเข้าไปมันเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะต้นเพลิง
ก็ลุกไหม้จากห้องนอนของเขาแหละแล้วก็ลุกลามเข้าของเครื่องใช้
ภายในบ้านฟ้าบ้านโครงหลังคาเป็นไม้ถูกไฟไหม้หมดเลย
ก็เลยต้องระดมรถฉีดน้ำเข้าไปฉีดน้ำประมาณสักสามสิบนาที
ก็สงบสงบลงไป ไปสอบถามนางสาวบุญรอดโพสีทองอายุห้าสิบหกปี
กำลังร้องไห้ฟูมฟายเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครลูกชายฉันเองลูกชายฉันมันชื่อไอ้มนชาย
เขาว่าอย่างนั้นชื่อมนชัยอายุสามสิบสองวันวันมันไม่ทำมาหากินเอาแต่กินเหล้า
มันก็เสพยาไปด้วยเสพแล้วก็ร้อนไปด้วยที่สำคัญนะ
มันชอบทำร้ายทุบตีฉัน เออ อยู่บ้านหลังเนี้ยฉันอยู่ไม่ได้เลย ตีแม่เนี่ย
มันชอบตีฉันฉันต้องย้ายไปอยู่ที่ทำงานลูกตีแม่
ส่วนบ้านเนี่ยนายมนชัยอยู่คนเดียวเพราะเมียไปทำงานในกรุงเทพ
พอเมียกลับมาก็จะมีเรื่องทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกับเมีย
แล้วก็เลยทำยังไงดีล่ะโมโหเผาบ้านซะเลย
ไม่น่าจะทำบ้านเลยหนูเสียใจมากบ้านกว่าจะสร้างได้
หนูนะโจรแสนโจรหนูก็สร้างมานะ มันไม่น่าจะทำ

ดูเขาได้ที หุงข้าวไม่ได้หรอก
เขาอยู่คนเดียวแล้วเมียก็มาวันนี้เขาก็ไป
มามาเมียเขาอะเนี่ยก่อนแม่หนูจะตายมันก็บีบคอหนู
ฟังแม่คนนี้พูดแล้วแบบจะขาดใจแทนอะ คือกว่าจะสร้าง ค่ะ
มาได้หนูก็จนกว่าจะได้บ้าน
แม้มันจะเป็นบ้านหลังเท่านี้ก็ตามแต่มันคือ
แล้วก็ลูกคือคนทำคือลูกอะนะมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ส่วนคนทำลูกชายเขาในมนชัยเนี่ยหลังจากจุดไฟเผาบ้านเสร็จวิ่งหนีไป
แต่ก็หนีไม่ได้ไกลฮะตำรวจสายตรวจสกัดจับได้พร้อมกับไฟแช็คนี่มาแล้วนะครับ
แล้วก็กระเป๋ากางเกงก็มีไฟแชคอยู่ก็เลยนำตัวกลับมาที่โรงพักมาสอบสวน
พบว่าแม่ตรวจฉี่ฉี่ก็ม่วงด้วยก็มีสารเสพติดเสพยากันไป
เขาก็ให้การวกไปวนมาบอกว่าก็เสพยาเข้าไปเพราะฤทธิยา
คือสุดท้ายมันจับใจความไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าเมียกลับมาที่บ้าน
จากนั้นก็มีปากเสียงทะเลาะกันสาเหตุเกิดจากตัวเขาเองตกงานมาหลายเดือน
เครียดเมาเหล้าเมายาทะเลาะกับเมียก็เลยไม่รู้ทำยังไง
เอาน้ำมันสนลาดที่นอนแล้วก็จุดไฟเผาซะเลย
แล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปไปบอกเพื่อนว่ากูจุดไฟเผาบ้านแล้วโว้ย
อะไรอย่างนี้คือเหมือนเป็นการระบายอารมณ์นะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไปทำมาสุดท้ายตัวเองก็ไม่มีที่อยู่อะครับ
แล้วสุดท้ายเพื่อนบ้านก็ช่วยกันแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยไปดับเอาไว้ได้
อันนี้หลังจาก นี้คิดได้แล้วค่ะ นะคะ ว่าทำอะไรลงไปนะฮะอืม คิดได้
ก็ต้องติดคุกกันไปบ้านก็ไม่มีที่อยู่แม่ก็เสียอกเสียใจกันไป